มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นายตำรวจนะครับ
รถกระบะไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไปชนกับรถพยาบาล
ส่งผลให้พยาบาลเสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บถึงห้าคนด้วยกันนะครับ
ล่าสุดก็ถูกตั้งถึงสามข้อหาด้วยกัน

เปรียบสมรองสารวัตรป้องกันปราบรามสพประโคนชัย
ขับรถกระบะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไปพุ่งชนประสานงากับรถพยาบาล
ของโรงพยาบาลประโคนชัยบนถนนสายบุรีรำประโคนชัยนะครับ
จนเป็นเหตุให้รถพยาบาลคันดังกล่าวพลิกคว่ำตกข้างทาง
และส่งผลให้นางสาวสุดามรัฐเชื่อมากเป็นพยาบาลวิชาชีพ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเขาคอก
ที่นั่งมาในรถคันนี้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกห้ามราย
จำนวนนี้มีสาวท้องแก่ด้วยนะครับ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกวีรพลเจริญสิริรักษาการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำ
เดินทางไปมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่งานศพนะฮะ
ซึ่งตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านมะขามจเลาะนะครับพร้อมบอกกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ได้มอบหมายให้กับพนักงานสอบสวนจากส่วนกลางภูทรจังหวัดทำคดีดังกล่าวด้วยความรอบคอบรวดเร็วให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ
เบื้องต้นนะครับก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนตั้งสามข้อหากับคนขับรถกระบะก็
รถไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียน ขับรถประมาทให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต และขับรถขณะมึนเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ร้อยตำรวจเอกเดชาปฏิเสธข้อหาเมาแล้วขับ
ซึ่งพันธบรวจเอกวิรพลบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหา
ปฏิเสธได้โดยจะต้องสอบสวนหลายฝ่ายที่อยู่ในเหตุการณ์
โดยเฉพาะการที่ไม่ยอมให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์
น่าจะเป็นหลักฐานที่สารเชื่อได้ว่าเมาหรือไม่นะครับ
หากมีพยานหลักฐานชี้ว่าตำรวจเป็นฝ่ายผิด
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่ละเว้นและไม่ช่วยเหลืออย่างแน่นอน
ล่าสุดรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำ
สั่งให้ย้ายพันธุ์ตำรวจโทสุธินหวังกลับรองผู้กำกับการ
ดำรงตำแหน่งรักษาการแทนผู้กำกับการสพประคล
ให้ขาดจากตำแหน่งและให้อยู่ในความควบคุมกำกับดูแล
จังหวัดบุรีรำที่รับผิดชอบศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทร
จังหวัดบุรีรำตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ก็คือสั่งย้ายตำรวจที่ก่อเหตุไปก่อนจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ